ไปที่พัทธลุงนะคะตามกันต่อหน่อยสำหรับคดีที่มีคนร้ายนะคะ
รัวยิงเสียเจ้าของวัวชนเสียชีวิตที่ว่ารัวยิงคือสิบสี่นัดนะคะ
เสียชีวิตค่ะที่จังหวะที่เขาเนี่ยออกไปตัดย่าให้กับวัวสุดที่รักของเขา
ผู้ตายนะคะชื่อว่านายหมานนะคะหรือว่านายภัยศาลเยาวยอดอายุสามสิบสามปี
เป็นเสียฟาร์มวัวค่ะถูกคนร้ายดักซุ่มยิงเสียชีวิตนะคะ
ภาพเหตุการณ์นี่คือเกิดขึ้นตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์หกโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ
ซึ่งคุณจ๋าแจ่มสีเนี่ยลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมได้ภาพกล้องวงจรปิดมาค่ะ
ต้องบอกว่าน่าจะเป็นภาพสุดท้ายที่เห็นคนตายยังมีชีวิตอยู่นะคะ
หมานกำลังจูงวัวสุดที่รัก ที่ต้องบอกว่าสุดที่รักเพราะวัวตัวนี้รักมากจริง
ชื่อเจ้าโจเล่นะคะเป็นวัวชนที่รักเหมือนลูกเลย
ที่ออกไปตัดย่าก็ตัดย่ามาให้เจ้าวัวตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยแหละค่ะ
นี่พาวัวออกไปเดินนะคะไปกินย่า นี่คือนาทีสุดท้ายจริงที่เห็นเขามีชีวิตอยู่
ก่อนที่ช่วงค่ำเขาจะออกไปตัดย่าแล้วก็ถูกคนร้ายซุ่มยิงจนเสียชีวิตค่ะ
วัวตัวนี้เนี่ยชื่อโจเล่เป็นวัวเพศผู้นะคะอายุประมาณสี่ถึงห้าปี
ซึ่งคนตายเนี่ยพาลงซ้อมในสนามวัวชนตลอดเวลา
เป็นวัวที่คนตายรักมากเคยมีคนมาติดต่อขอซื้อหลายคน
แต่คนตายไม่เคยยอมขายให้ใครเลยนะคะเพราะตั้งใจตั้งใจ
ข้างที่จะสวยเลยอะค่ะ หลังจากที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจวันนี้
คุณจ๋าบอกว่าโจเล่ดูซึมนี่ค่ะ

โจเล่ดูซึมกินน้อยนั่งนั่งนอนไม่ขยับไปไหนเลย
ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะรู้หรือเปล่า
นั่งนิ่งจริงไม่กระดิกไม่ขยับอะไรเท่าไหร่เลยนะคะ

แม่ก็เล่าบอกว่าลูกชายแม่กับไอ้โจเล่
เนี่ยนะรักกันอย่างกับอะไรดีผูกพันกันมาก
ด้วยกันทุกวันค่ำวันที่ลูกแม่โดนยิงตายอะ
คือออกไปตัดย่าให้เจ้าโจเล่นี่แหละเพราะโจเล่เนี่ยมันเน้นกินย่าสดใหม่
หลังลูกตายแม่ก็คุยกับโจเล่นะ

หลังจากนี้เนี่ยเจ้าของไม่อยู่แล้วนะ
แม่บอกโจเล่ก็ดูซึมไปนะคะ

อารมณ์วัวสปอยอะค่ะ

ว่าเจ้าของที่มันรักมากก็ไม่อยู่แล้วนะคะ

แต่ถึงยังไงก็ตามลูกแม่ก็ไม่สมควร

อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ
คุณจ๋ายังไปที่บ้านของในบิวนะคะ

ตำรวจเรียกคนไปสอบปากคำ

เคยเป็นเพื่อนสนิทกันเลยไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
แต่ช่วงหลังพอเขามีครอบครัวก็เลยไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
แล้วหลังที่มีปัญหากันกับคนตายเนี่ย
เพราะว่าวัวของคนตายชอบเข้ามากินย่าในพื้นที่ของเขา

เมื่อวานเนี่ยตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำในประเด็นนี้

ก็ถามเขาตรงคุณจ๋าถามเขาตรงเลยนะ

มีปืนจริงเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายมีใบอนุญาตด้วย

ตำรวจก็เรียกตัวไปสอบปากคำเมื่อวานนี้
เป็นเพื่อนกับคนตายแล้วก็สนิทกันด้วย

นี่คือนายกรวิทย์นะคะเมื่อก่อนเสพยาด้วยกัน
แต่พอเขาเลิกแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกัน
แล้วเขาก็รู้มาว่าคนตายเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงวัวชนอย่างเดียว
เหมือนจะไม่ได้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้กันนะเด็ก ผมไม่ไปกุกที่นั่นเลย กับ นวัดรูปมั่งเหมือนกัน แต่ก็มีเซฟบ้างนะ ทีที่สุดโอไปคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งเรื่องยาไหม ผมก็ไม่ทราบกันนี่
ตำรวจสพปพยอมบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสอบปากคำผู้ต้องสงสัยไปสี่คนแล้ว
แล้วก็ปล่อยกลับบ้านทั้งสี่คนนะคะ
เพราะว่าไม่พบพิรุษหรือว่าข้อสงสัยอะไร
ตอนนี้ตำรวจก็ยังคงเร่งติดตามหาเบาะแสคนร้ายเพื่อจะตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ